การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นตามรถแมพ
หรือต้องเลื่อนเลยลดแมพ

แต่ว่าช่วงนี้และช่วงเวลาที่ผ่านมา

มีคนตั้งคำถามขึ้นมาเยอะครับ

สภาพจะเป็นยังไง
สภาพจะเป็นยังไงหมายถึงว่า
มันมีโอกาสจะย้อนกลับไปเหมือนการเมือง
ก่อนมีการยึดอำนาจไหม
เพราะการเมืองในช่วงก่อนยึดอำนาจ

คนไทยก็รู้กันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นภาพหลอนภาพแหยง
พอมีการยึดอำนาจคนส่วนหนึ่ง

เพราะมีภาพหลอนอย่างที่ว่า
มีกลุ่มการเมืองนอกสภา

เหล่านี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขา
บางคนก็บอกว่าเป็นตัวช่วยพักการเมือง
เวลาพักการเมืองขัดแย้งกันในสภา

หลังเลือกตั้งสภาพการเมืองบ้านเรา

นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คน

อยากให้รัฐบาลชุดนี้

แต่ตัวละครที่เป็นองค์ประกอบ

วันนี้ผมเริ่มที่
ประธานนปชก่อน

คุณจตุพรประเมินว่าไม่ใช่ประเมิน
นปชหลังการเลือกตั้ง

เดินไปตามขั้นตอนของระบอบประชาธิปไตย
นั้นนปชจะไม่เป็นอุปสรรค

ครับคุณจตุพรประกาศอย่างนี้หลายครั้ง

นปชเป็นตัวช่วยของพรรคเพื่อไทยบ้าง

จริงแล้วนปชคือต่อสู้กับ

ส่วนหนึ่งเราก็ประกาศชัดเจนว่า

นปชก็ไม่ใช่ของตายของพรรคเพื่อไทยนะ

แล้วก็พิสูจน์กันมาแล้วชัดเจน

คือหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
วันหนึ่งใครละเมิดนะครับ

ระหว่างนปชกับพรรคเพื่อไทยเลย
ประชาชนเขาก็พร้อมจะทิ้ง

เส้นที่เราสามารถเดินเคียงข้าง

ในที่ประชุมพรรคคือผมเองก็อยู่สองสถานะในอดีต

แล้วก็ได้แสดงจุดยืนกันมาโดยตลอดเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นนปชเป็นองค์กรประชาธิปไตย

ป่านนี้เราก็จบเหมือนกับทุกองค์กรไว้แล้ว
อืมเอากันระยะใกล้ที่จะมีการเลือกตั้ง

เพื่อไทยได้มาคะแนนมามากที่สุด

แต่ไม่มากพอที่จะเกินครึ่งและตั้งรัฐบาลได้

เขาไปรวมกันตั้งรัฐบาล
เขาจะเอาในกลุ่มของเขาเป็นนายก
หรือไปเอาคนนอกมาเป็นนายกไม่รู้

ไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ชอบทำ
ถามว่าถึงวันนั้นนปชว่ายังไง

ก็คือแต่ละพักประกาศเลย
ว่าเนี่ยนะครับเดิมกติกาที่พูดคุย

จะได้จัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่ว่าเมื่อเนี่ยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้ง
เป็นลำดับที่หนึ่งเสียงไม่ถึงครึ่ง
แต่ว่าพักอื่นไปรวบรวม ไปรวบรวม
จนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ว่าประเพณีนี้ต่อไปไม่มีอะไรกันแล้วนะ

มาจากการเลือกตั้ง ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ผมก็เชื่อว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่า สภาผู้แทนราษฎรเองก็ยังจะต้องหวังพึ่งเสียงจาก
วุฒิสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรี

หมายถึงว่าคนนอกที่ว่าเลือกกันภายในพักการเมืองแล้ว

ยกมือกันเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียงตามเกณฑ์ที่จะเป็นนายก
รัฐมนูลก็เปิดช่องไว้ ให้ไปเสนอคนนอกได้

ผมได้วิเคราะห์นายกทั้งสองทางกันอยู่แล้ว

ว่าไม่ว่านายกคนนอกหรือนายกคนในเนี่ย
จะเจอวิกฤตกันคนละแบบ

ก็เป็นเสียงผมเชื่อว่าได้จำนวนมาก

ถ้าได้นายกคนนอกมาแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย
สมมุติว่าตัวละครนายกคนนอก ซึ่งไม่เคยฟังใครเลยเนี่ย

ถ้าสองร้อยห้าสิบไม่เอาด้วย
หรือแม้กระทั่งว่าองค์คาพยพตามรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
ไม่เอาด้วย ก็ไปตายนะครับ ฮะ
ภายใต้องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญใหม่และวุฒิสภากันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนนอกคนในรอเจอวิกฤตกันทั้งคู่

ในอดีตเนี่ยมันเจอวิกฤตมันสู้กันในสภาแล้วก็จบ ครับ
แต่ว่าระยะหลังพอเกิดพันธมิตร
ตอนหลังก็มีนปชเสื้อแดงพันธมิตรเสื้อเหลืองเอ้ากปปสมาในช่วงท้ายอีก
การต่อสู้ในสภาอย่างเดียว
ดูเหมือนว่ามันหักล้างกันไม่ได้
มันก็มานอกสภาตรงนี้แหละที่กำลังจะถามว่า
มันมีโอกาสที่จะมาลากกันต่อสู้นอกสภาอีกไหม
คือผมเองเนี่ยนะครับ พูดกันตรงไปตรงมา เนี่ยว่าอืมอ่าฮะ
คือถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องเนี่ย
ให้สบายใจได้ว่านปชเป็นองค์กรที่
สนับสนุนประชาธิปไตย ไม่เคยขัดขวางการเลือกตั้ง อืม อืม
ประคับประคองรัฐบาลประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปัญหามาจากนปชนี่นี่ยากมาก
ถ้าเดินเนี่ยนะครับตามทิศทางที่มันถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยมีข้อเรียกร้อง
นอกเหนือไปจากกลไกของระบอบประชาธิปไตยเลย อืม
ผมเนี่ยไล่ถามไล่ถามคุณหญิงสุดารัฐ
ไล่ถามคุณอภิษฎเวชชาชีวะไล่ถามคุณอนุทิน ชาญวีรกุล
ประโยคเดียวกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วมาเป็นอย่างวันนี้ พักการเมืองสำนึกกันไหม
ว่าส่วนหนึ่งมาจากพักการเมือง
วันนี้ก็จะถามคำถามนี้กับคุณจตุพรในฐานะ ประธานนปช.
ว่าคนเสื้อแดงสำนึกกันไหมว่าส่วนหนึ่งที่มันเกิดวิกฤต
เพราะพวกเรา เล่นนอกกติกากัน
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับ วิกฤตนะครับมันมาจาก
หลายทาง เหตุทั้งหมดทั้งปวงเนี้ย วิกฤตมาจากการจัดสร้าง อืมใช่เข้าใจ
มันไม่ใช่เป็นวิกฤตการณ์ตามธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดเสมอว่าเมื่อบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้
นับตั้งแต่ภาคการเมืององค์กรภาคประชาชน
รวมถึงประชาชนด้วย เราต้องปฏิรูปตัวเองกัน ครับ
ถ้าพรรคการเมืองนักการเมืองภาคประชาชนและประชาชน
ไม่ทบทวนบทเรียนของตัวเอง บ้านเมืองก็ยังอยู่ในวังวนอันนี้นะครับ
มีเลือกตั้งก็มียึดอำนาจและก็มีการต่อสู้ของประชาชน
ก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยไม่มีวันจะจบสิ้น เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างต้องทบทวน
ถ้าพักการเมืองไม่ทบทวนนักการเมืองไม่ทบทวนภาคประชาชนไม่ทบทวน
รวมถึงประชาชนไม่ทบทวน ผมไม่เคยเรียกร้องการปฏิรูปกองทัพ
เพื่อการป้องกันการรัฐประหารนะ แต่ การป้องกันการรัฐประหารได้ เออเออ
ต้องอยู่ที่ประชาชนพรรคการเมืองนักการเมืองและองค์กรภาคประชาชน
ส่วนการรูปกองทัพเป็นเรื่องประสิทธิภาพของกองทัพ ไม่ใช่เรื่องการ ป้องกันการรัฐประหาร ฮะ ถูกถูก
การทบทวนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะ เป็นตัวละครที่ต้องทบทวน ถูกต้อง
แต่ว่าฝ่ายที่เขากำลังจะออกกฎหมายออกกฎระเบียบออกภาคประชาสังคมมา
เพื่อจะให้เกิดความปรองดองกันเนี่ย ทางนั้นเนี่ยเขามองว่าการปรองดอง
มันต้องมีกฎเกณฑ์มีกติกา คนบางคนก็บอกการปรองดองมันอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่มาบังคับกัน คุณจตุพรมองท่าทีของคมชท่าทีของคณะกรรมการปรองดอง
ที่เขากำลังจะออกมาเป็นประชาสังคมอะไรต่ออะไรเนี่ย คิดว่ามันจะเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ย จะสำเร็จและดี กว่าทุกครั้ง
คราวนี้นะ เพราะ เหตุผล เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยกระทำการโดยบุคคลธรรมดา
เช่นนายกรัฐมนตรีนะครับหรือบุคคลอื่น แต่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.
ได้อัญเชิญพระกระแสรับสั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงสองครั้ง
เพราะฉะนั้นทุกฝ่าย จึงให้ความร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.
ตามพระกระแสรับสั่งผ่าน นายกรัฐมนตรี เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ อืม ฮะ
ปรองดองคือเรื่องหลอกลวงเหมือนกับคำว่าสมานฉันท์ ศึกษาแล้วศึกษาอีกนะครับศึกษาสำเร็จเก็บไว้ในลิ้นชัก อ่าอ่า
แต่ครั้งนี้จะไม่เป็นเช่นนั้น ลำดับมาตั้งแต่ปลัดกระทรวงกลาโหมจนกระทั่งถึงผู้บัญชาการฐานบก นะครับ อืม อืม
และก็จะไปถึงกองทัพภาคในวันที่ สิบเจ็ดนี้เนี่ย ผมเองก็ยังเห็นว่ายังอยู่ในร่องในรอยกันอยู่ อืมอืม
อะไรที่เป็นข้อเสนอที่ชัดที่สุดสำหรับนปช?
ไม่เว้นกองทัพ อะไรคือไข่แดงของกองทัพที่อยากเห็นการปฏิรูป
ลดกำลังพลหรือห้ามทหารมายุ่งกับอะไรคือ คือหัวใจของการปฏิรูปกองทัพ
ผมมองอย่างนี้นะครับว่า คนไทยรักชาติบ้านเมืองกันทั้งสิ้น อืมอืม
เราต้องการกองทัพที่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เมื่อเราต้องการเห็นความ สมบูรณ์นะครับความถูกต้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างไร
เราก็ควรที่จะเห็นความถูกต้องที่กองทัพอย่างนั้น
ช่วงที่มีการต่อสู้กันทางการเมือง ก่อนจะถึงเหตุการณ์วิกฤต
เราจะได้ยินคำพูดสองฝ่าย ครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าฝ่ายที่เป็นรัฐบาลลุแก่อำนาจมากไป
เป็นประชาธิปไตยรู้แก่อำนาจมากไปโหวตเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกันตีสองตีสามไม่ฟังเสียงทัดทาน
ฝ่ายหนึ่งบอกว่า ฝ่ายของเขาทำอะไรก็ผิด ฝ่ายทางโน้นทำอะไรก็ไม่ผิด
คล้ายๆกระบวนการยุติธรรมมันไม่เกิด ตอนนี้รัฐธรรมนูญออกแล้วเขาพยายามปฏิรูปองค์กรอิสระแล้ว
อะไรต่ออะไรแล้ว คุณจตุพรคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงฟังของคุณจตุพรก่อน
ฝั่งที่จะบอกคนเสมอว่าพวกผมทำอะไรก็ผิด อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิด
คราวนี้มีความหวังกับกระบวนการยุติธรรมจากองค์กรอิสระยังไง
คือผมเองก็ยังเชื่อว่า ถ้ากราบใดความยุติธรรมยังไม่เห็น จากองค์กรอิสระ
เหมือนที่แล้วมานั้น ก็คงคาดการณ์เป็นอย่างอื่นไม่ได้
แต่ว่าบทเรียนที่ทางคุณสุภาพได้ยกมาเนี่ยนะครับ ตอนกรณีพรบสุดซอย
พวกผมเป็นกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยและคัดค้านนะ

ถูกต้องครับ และท้ายที่สุดเนี่ยทั้งพรรคเพื่อไทยและรัฐบาล ก็รับฟัง อ่าอ่าอ่า
นะครับเขาจึงถอนพรบฉบับนี้นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
นายกยิ่งลักษณ์ก็ตัดสินใจยุบสภา คืนอำนาจให้กับประชาชน อ่า ฮะ
นั่นเป็นการรับผิดชอบทางการเมืองสูงสุดในระบอบประชาธิปไตย
แต่ว่าเมื่อ ยุบสภาและแต่ละฝ่ายแสดงความรับผิดชอบแล้วเนี่ย
การชุมนุมก็ไม่ได้เป็นที่ยุติ ก็เห็นได้ชัดว่าเอาเรื่องนี้เพื่อเป็นประตู
นำไปสู่การล้มล้างประชาธิปไตยเท่านั้นเอง
จนกระทั่งสารวิเคราะห์ว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่ต่อไม่ได้
แล้วก็ตะเลิศเปิดเปลืองมาเป็นสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้
คือหลังจากนั้นเนี่ยครับก็เรียงกันเป็นลูกระนาดมา
ถ้ามันจะวิกฤตให้วิกฤตในสภา สุดท้ายขึ้นมาก็
เอาละเลือกกันใหม่ให้วิกฤตโดยองค์กรอิสระตัดสิน
แต่อย่าให้วิกฤตโดยนปชอย่าให้วิกฤตโดยกปปศ.
อย่าให้วิกฤตโดยพันธมิตรได้ไหม
คือผมเองก็อย่างนี้แล้วกัน
คือถ้ากระบวนการเนี่ยนะครับในระบบรัฐสภาเนี่ย สามารถจัดการได้อย่างถูกต้อง อืม อืม
ไม่เป็นปัญหาตามคันลองเนี่ย
พวกผมเองก็ยืนหลักในระบบนี้กันอยู่แล้ว
ดังนั้นความน่าห่วงไม่ได้อยู่ที่พวกผม
แต่ว่าผมคาดการณ์ว่า ถ้าปล่อยให้บ้านเมืองเดินไปสู่วิกฤตอันนั้น
คำตอบไม่ได้อยู่ที่นอกสภา

กลับมาอย่างนี้ กลับมาอย่างนี้อีกครับ

เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปวิตกเลยนะครับการเมืองนอกสภา
แต่จงวิตกการเมืองนอกระบบเสียมากกว่า
คุณจตุพรมองไม่เห็นความหวังบ้างเหรอ
ที่เขาอุตส่าห์เอาวุฒิสมาชิกมาจากแม่ทัพนายกองทั้งหมด หกเจ็ด คนเนี่ย
ตอนแรกก็อ้างกันว่าเพื่อให้หกเจ็ดคนนี้เป็นผู้แก้วิกฤต
ทหารไม่ต้องออกมาเอาทหารไปคุยกันในนั้น
คุยกับฝ่ายการเมืองอย่างโน้นอย่างนี้
เพื่อไม่ต้องออกมายึดอำนาจอีกเนี่ย
ตรงนั้นพอจะเห็นความหวังบ้างไหม?

ตั้งนะครับเป็นวุฒิสภา เออ
ไม่ใช่ว่าพอตั้งเป็นวุฒิสภาเสร็จการยึดอำนาจจะไม่เกิด

แต่เมื่อเดิมเนี่ยรัฐมนูลอาจารย์บวรศักดิ์คล้ายๆหกเจ็ดคนนี้
จะเป็นคณะกรรมการอะไรคอยคลายวิกฤต
ถ้ามีปัญหาขึ้นมาหกเจ็ดคนนี้

แทนที่จะปฏิวัติรัฐประหารก็แก้กันในสภาตรงนั้นเนี่ย

ความจริงฉบับนี้ก็มีแต่ถูกยกเลิก

ก็กลับไปใช้มาตราเจ็ดเหมือนเดิมเนี่ย

ทุกคนต้องการการพูดคุยร่วมหาทางออกกันทั้งสิ้น
ก่อนการยึดอำนาจเราก็มีการพูดคุยหาทางออก
แต่ว่าการยึดอำนาจเนี่ยนะครับ
ถ้าคนคิดยึดอย่างไรเขาก็ต้องยึด
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางที่ดีก็คือว่า
แต่ละฝ่ายต้องช่วยกันลดวิกฤต

เอาละพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
คุยกับประธานนปชต่อสักครู่ครับ
ของนปชตอนนี้ที่ต้องถามกัน
ตอนนี้ติดคุกอยู่เท่าไหร่

ที่ที่นปชหางหางแถวเนี่ยอยู่เท่าไหร่

ซึ่งคนพวกนี้เขามองว่าเป็นหางแถว
พยายามจะทำยังไงที่จะช่วยเขาออกมา

ว่าในส่วนของประชาชน

ทั้งทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรกปปสเนี่ย
เราควรจะร่วมปลดปล่อยประชาชนกันเสียก่อนนะครับ
เรื่องอื่นให้อยู่ตามกระบวนการยุติธรรมกันไปต่อ
แต่ก็เดินกันไม่ถึงจุดนั้น
แล้วก็ส่วนที่คดียังไม่ถึงที่สุด
ไม่ถึงจุดนั้นเขากลัวว่าจากจุดนั้น
และจะลามมาถึงระดับหัวแถวถูกไหม

คือผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นนะครับว่า

โดยให้แก่นำแต่ละฝ่าย
ตัวเองให้เข้าสู่การกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค

เพราะมันขาดความเสมอภาค
ในเรื่องการเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาล
เพราะว่ามันติดค้างอยู่ที่ ชั้นพนักงานสอบสวนบ้าง

ถ้าอยู่ในในศาลแล้วก็พิจารณาคดีกันอย่างเสมอกันเนี่ย

เจ็บปวดไหมเราเป็นหัวหน้าเขา

แล้วคนที่คนที่เดินตามหลังเรามาสนับสนุนเรา อยู่ในคุก
เราถึงแม้ว่าเจอคดีแต่เราก็หลุดออกมาอยู่นอกคุก
ผมก็เข้าคุกออกคุกอยู่ตลอด

แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเข้าไปอีกกันเมื่อไหร่
ก็มีคดีเหลือค้างคากันอีกมาก
คือจำนวนคดีพวกผมที่เป็นแกนนำหลักเนี่ย

แต่เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก นะครับ อืม
แต่ลูกน้องเราคนที่เขามาช่วยเราติดยาว

โดยชวนแกนนำของแต่ละฝ่าย
ว่าเราในฐานะที่เป็นแกนนำนั้น
จงแบกความรับผิดชอบมาอยู่ที่เรากันเถอะ
และก็ร่วมปลดปล่อยประชาชนของตัวเอง

อะไรก็ตามที่จะนำไปสู่การปลดปล่อยประชาชน

ของกปปศอันนี้ที่ผมพูดเนี่ย ขอ

ของพันธมิตรระดับหางแถวเขา
เขาตกในสภาพเดียวกับของนปชไหม?

ของคดีนะครับในส่วนอื่นๆนั้นมีน้อยมาก นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเกิน เก้าสิบ
เป็นนปช ที่อยู่ในเรือนจำ
หมายถึงว่าที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง
ส่วนอื่นก็อยู่ระหว่างรอหรือจะคำพิพากษา
หรือว่าติดคาในชั้นพนักงานอายการกันบ้าง

แต่ของพวกผมก็คดีถึงที่สุดแล้วก็มี
ถูกคำพิพากษาแล้วก็ติดคุกจนพ้นโทษก็มี
แล้วก็ยังอยู่ในเรือนจำหรือถูกขังระหว่างการพิจารณาคดีก็มี
เวลาถูกตั้งคำถามเวลาถูกคนสงสัย
ว่าการขับเคลื่อนของนปชโอ้ยระดับหัวแถว รวยกันทุกคน
คุณจตุพรตอบเขาว่ายังไง
สู้แล้วรวยมันในโลกความเป็นจริงมันไม่มีหรอก
ทรยศแล้วรวยมันมีจริง
เพราะว่าสู้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด
ไม่ว่าศัตรูหรือมิตร ต่างไม่สบายใจกับคนที่เป็นนักต่อสู้

วันที่ต่อสู้ศัตรูไม่สบายใจ
วันชนะมิตรก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าหลักการการต่อสู้ในสนามเนี่ย

บางเวลามิตรก็กลัวอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สู้แล้วรวยเนี่ย หาโอกาสยาก
แต่สู้แล้วเนี่ยครับสู้แล้วตายเนี่ย สู้แล้วติดคุกเนี่ย

จะคิดเป็นนักการเมืองนักเลือกตั้งตามสาระบบปกติ
ผมควรจะได้เติบโตตามเส้นทางนี้

ก็มืออภิปรายก็ลำดับต้นๆของสภา
ไม่มีความจำเป็นจะต้องมาตากแดดตากฝน
ไปหาคดีกันนับสิบสิบคดีเข้ามาในชีวิต
แต่เพราะเราเชื่อในเรื่องระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นถ้าคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องฐานะและตำแหน่ง ผมสู้เป็นนักการเมืองถึงเวลาเขาอภิปรายใน
สภาเตรียมทำการบ้านดีๆนะครับแล้วผมก็อยู่ในบริบทอันนั้นได้
แต่ว่าผมไม่ได้เลือกเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางหลัก
คนที่ฟังคุณจตุพรวันนี้
เขาคงสบายใจขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ
แต่เขาคงอยากให้ผมถามว่า
ในนปชมันมีหลายกลุ่มมาก

ทุกองค์กรมีความหลากหลาย
การต่อสู้ของภาคประชาชนมันเป็นเรื่องจิตอาสานะ

ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องเข้ามาร่วม
แต่ว่าของนปชที่มีความรักกันคือการร่วมเป็นร่วมตาย
แต่เราก็เคารพความเป็นอิสระ
เพราะฉะนั้นการเป็นแกนนำไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิตเขา
และเราเป็นแก่นำก็ไม่สามารถให้คุณให้โทษกับใครได้
อยู่กันด้วยจุดยืนแนวทางอุดมการ
ถ้ายังมีความศรัทธาช่วยเชื่อมั่นก็ร่วมทางกันไป
ไม่มีใครสามารถควบคุมใครได้เพราะไม่ใช่เป็นระบบที่เป็นทางราชการ

แต่ว่าเวลาไปทำอะไรถูกต้องก็ไม่ได้ว่าอะไร

คือเราเนี่ยนะครับจะประกาศหลักการ
ว่านปชจะต้องปฏิบัติตามหนึ่ง สอง
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปละเมิด

ใดก็เป็นความรับผิดชอบเฉพาะตัว
เพราะว่าเราก็ไปบังคับให้ใครทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
นี่ไม่นับเรื่องการถูกจัดฉากถูกการซ้อนแผน

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะ ประคับประคอง
ก็คือบอกประชาชนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ไปพบกับนายทหารระดับแม่ทัพนายกองหลายครั้งแล้ว
อะไรที่บรรดาท่านเหล่านั้น
ขอให้ปนปชไม่ทำหรือให้นปชทำ
ส่วนใหญ่นี่นะครับที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน

มีสถาบันทั้งสามเหมือนกัน
มีความรักชาติบ้านเมืองเหมือนกัน
ทัศนะความคิดทางการเมืองแม้ว่าจะแตกต่างกัน
ก็ภายใต้ของความรักชาติ
คือส่วนการแสดงความคิดเห็นในสถานการณ์ที่ผ่านมา
ก็เป็นเพียงงดเว้นการแสดงความคิดเห็นกับบางเรื่องบางราว

แต่ว่าเรื่องจุดยืนนะครับเรื่องการเป็นคนไทย
ในการทำหน้าที่อะไรก็ตามนั้นเราก็พิสูจน์กันอย่างชัดเจนกันอยู่แล้ว
อืมอืมท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงระยะเวลา ประมาณครึ่งชั่วโมง
ที่จริงผมก็มีอีกหลายเรื่องจะต้องถามแต่ว่าไม่เป็นไร
ยังมีเวลาที่จะเชิญมาตรวจสอบความคิดความเห็น
ครั้งต่อไปก็พยายามจะดูว่าเออพันธมิตรเนี่ยเขา
เขายังมีไฟที่จะต่อสู้อยู่ไหม
กปปสว่ายังไงเราจะค่อยไล่เชิญมาพูดคุย
เพื่อให้คนได้ฟังว่า แนวความคิดของตัวละคร
ที่เป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์ในช่วงก่อนเลือก
ก่อนจะมีการยึดอำนาจเขาคิดยังไง
ปีกว่าสามปีแล้วนะครับสถานการณ์เกิดขึ้น
วันนี้ก็ได้ฟังความคิดของคุณจตุพรพรมพันธ์
ประธานนปชผมไม่มีอะไรต้องสรุปเลย
เพราะว่าพูดชัดในแต่ละคำถามและแต่ละคำตอบ

ขอบพระคุณครับ คุณจตุพรผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ